คุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นครับผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนอยู่หน้าห้าง
ถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นจนไม่เหลืออะไรเลย
ต่อหน้าคนมากมาย อืม

ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีสีเสื้อผ้าสีเหลืองอยู่ใช่ไหม
เพื่อไม่ให้มันโป๊เพราะว่าคนอยู่เต็มไปหมดอะ
ปลาของใส่ด้วยอะ คนถ่ายคลิปก็เออเธอเมาหรือเปล่า
หรือเธอแบบมีอาการทางจิตหรือเปล่า ถึงมาทำแบบนี้จับนอนคว่ำดีไหมก็เนี่ยพยายามจะช่วยกัน
ตอนแรกเธอถอดหมดทุกอย่างแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่ในตัวเธอเลยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีครับ
คล้ายกับคนเมาแล้วก็อาจจะสติไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงถอดหมด
คือตอนแรกเดินเปลือยเลยแหละไม่อายสายตาชาวบ้านเลย
โวยวายปลาข้าวของนี่ตำรวจรายเดอร์ต่างมาช่วยกัน
เพราะว่ามันเป็นห้างลูกค้าก็ช้อปปิ้งกันอยู่ก็ตื่นตกใจ
จนเห็นว่ามีรายเดอร์ที่เป็นเสื้อสีชมพูเนี่ยเอาผ้าปูโต๊ะมาห่มตัวเธอไว้ให้ก่อน
แต่เธอก็ไม่ยอมคุณผู้ชมสุดท้ายตำรวจมาตัดสินใจเข้าไปชาร์จ
แล้วก็ให้เธอนั่งลงแล้วให้เจ้าที่ผู้หญิงมาช่วยสวมใส่เสื้อผ้านะครับ
พนักงานของห้างชื่อว่าคุณเวียงตาบอกว่า
คือก่อนที่จะเป็นภาพนี้ผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าห้างก่อน
เดินเข้าไปในธนาคารไปถอนเงินแต่ปรากฏว่าเซ็นชื่อในบัญชีไม่เหมือนกับลายเซ็นในสมุดบัญชี
ก็เลยเบิกเงินไม่ได้สุดท้ายก็เลยโวยวายคุ้มครั่งแบบที่คุณผู้ชมเห็น
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารในห้าง
แล้วก็เริ่มเมาเริ่มเอะอะโวยวายจนพนักงานของร้านไปแจ้งตำรวจมา
นำตัวเธอออกมายืนอยู่หน้าห้างแบบนี้ทำให้เธอไม่พอใจหนักขึ้นหนักขึ้น
และคุ้มครั่งหนักกว่าเดิมก็เลยเดินถอดเสื้อผ้าอยู่หน้าห้าง
เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบกระเป๋าผู้ก่อเหตุไม่พบหลักฐานไม่พบบัตรประชาชน
ไม่พบบัตรผู้ป่วยไม่พบอะไรที่บอกว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
ตำรวจก็เลยพากันส่งตัวเธอไปยังโรงพยาบาลก่อนที่ประสานญาติมารับต่อ
สาเหตุคุณผู้ชมเบื้องต้นคาดว่าเธอน่าจะมีอาการป่วยทางจิตเวชนะฮะ
แล้วก็อาจจะขาดยาแล้วเธอก็ดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
ก็เลยมีอาการคุ้มครั่งขึ้นมาแบบนี้ นะครับดูแลใกล้ชิด ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ยครอบครัวต้องดูแลเลยนะคะนะ